คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
คิดแล้วรวยคิดเร็วคิดรวย

แต่ต้องดูเองถ้าไม่ทันเดี๋ยวพิมพ์บอกใน

เขาก็ไปที่วัดสนามชัยราชสัทธาธรรม
ที่อำเภอดำเนินสะดวกที่ราชบุรี

สมบัติเจริญราชาเพลงลูกทุ่งชื่อดัง
ที่อยู่ในสาราอนุสรแห่งชัยชนะ

บอกว่ามีคนได้เลขเด็ด
จากการเสี่ยงเซียมซีถูกรางวัลไปงวดที่แล้ว
ทีนี้ก็จ้างวงดนตรีลูกทุ่งมาค่ะ

ถ้าทันคุณผู้ชมพิมพ์บอกมาหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมห้ามพลาดต้องจับจ้องเอาไว้ให้ดี
เลยค่ะคุณผู้ชมเตางอยเตางอย
เพลงของคุณจินตลา อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
คือตอนแรกเนี่ยเอาจริงนะตั้งแต่ก่อนที่เพลงนี้จะออกมา
แล้วเพลงนี้ออกมาเนี่ยฉันไม่ทราบนะว่ามีพญาเต่างอยด้วย
นี่แหละมาทราบจากเพลงคุณจินตลาแล้วปรากฏว่าโอ้โหคุณผู้ชม
ก่อนหวยออกคนก็เยอะสิคะรออะไรเพราะว่าคนเนี่ยแห่กันไปค่ะ
เอาของไหว้เช่นน้ำแดงผักบุ้งแตงกวา
คุณดูสิคะหลังจากที่ขอพรเสร็จปุ๊บ
ก็ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล แล้วตามรายงานข่าวเนี่ย ค่ะ
มาวางขายเนี่ยสักประมาณร้อยแผง พ่อค้า แม่ค้าเยอะมาก โอ้โ ห
ทีนี้เรื่องของตัวเลขพญาเต่างอยนี่คุณดูสิเห็นไหม
เขาบอกมีเลขมงคลมีเลขมงคลด้วย
พญาเต่างอยนี่นะคนไปขูดถูคลำ

ให้คุณผู้ชมดูเองแล้วกันนะ
ผมพาไปที่วัดอุทุมพรารามครับหรือว่าวัดไผ่แขกที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ก็มีคนไปเยอะไปไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
แล้วก็พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีรวมทั้งไปส่องหาเลขเด็ดจากน้ำตาเทียน
คุณผู้ชมดูเอาให้ดีว่ามันเลขอะไร
หลายคนก็เขาก็เห็นแหละบางคนก็เห็นเป็นเลขนั้นเลขนี้แหละเนอะ

แล้วก็ถ่ายรูปจากอ่างน้ำมนต์อันนี้

เสี่ยงแล้วก็เอาไปซื้อเลขเขย่าสักสองครั้งก็ได้เลขมาสองตัวก็ไปซื้อกันนะฮะ
แล้วก็ไปซื้อกันก่อนเดินทางกลับบ้าน
ก็ไปขอเรื่องของหลวงปู่ดูสิตให้เจิมหน้าผากด้วยเจิมกระเป๋าเงินด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคล
สุพรรณบุรีค่ะต้องไปต่อที่นี่ค่ะที่อุดรธานีคุณผู้ชม
ลานบวงสวงเกาะคำชโนธที่บ้านดุงนี่แหละค่ะ
ชาวบ้านเขาก็มาร่วมพิธีบวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
เพื่อเปิดทรัพย์รับโชคกันคึกคักเลยนะคะ
อย่างคุณหมอมาด้วยนะ แพทย์หญิงณัฐฐาพนิตาระพีพงษ์พัฒนาแล้วก็เพื่อนๆนะคะ
ดูสิคะนี่คุณหมอนะคะคุณผู้ชม มารำถวายแล้วก็บวงสวงทำพิธีใหญ่เลยเพื่อแก้บน
เพราะว่ามาขอพรแล้วก็ได้โชคลาภสมใจ
รวมถึงยังมีริต้าดิษยโสธรศิลป์เจ้าของฉายาธิดานาคีเนี่ยมารำถวายในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ไปดูที่นครปฐมหน่อยนะคะนครปฐมเนี่ยจุดหลักเลยคือที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะ
ค่ำคืนที่ผ่านมาจะบอกว่าคนไปชาวบ้านไปเยอะมาก
แล้วก็เจ้าอาวาสออกมาประพรมน้ำมนต์แบบนี้เนี่ยนะคะ
ตอนที่ชาวบ้านเข้าไปถึงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปไหว้พระพุทธรูปพระเงินพระทองกุมารทองจุกดำ
หุ่นปั้นตาทองงิ้วรายแล้วก็อีกหนึ่งจุดสำคัญเลยที่ไปส่องกันเนี่ยนะคะ
เอามือถือไปถ่ายรูปเพื่อไปสแกนบาร์โค้ด คิว อาร์ โค้ดกันเนี่ยนะคะ อืม
เป็นอ่างน้ำมนต์คุณผู้ชมอ่างน้ำมนต์แล้วชาวบ้านบอกว่าแต่ละคนเนี่ยตาดีได้ตาร้ายเสีย
บางคนก็บอกว่าเป็นเลขนี้บางคนก็บอกว่าเป็นเลขนู้นเนี่ยนะคะ
แต่เอาล่ะใครได้เลขไหนก็ขอให้สมใจนะคะ อีกหนึ่งจุดยังมีรูปหล่อพญานาคราช ค่ะ
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาต้นตะเคียนทองเก่าแก่ก็มีอยู่ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าอายุเนี่ยหลักร้อยปี สบายใจนะไปทำบุญแล้วก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสักใบสองใบช่วยภาครัฐด้วย
ใช่ครับเอาไปท้ายที่สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบุรีรัมย์นะเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านก็แตกตื่น
มีงูสิงขนาดใหญ่สองตัวความยาวสักสองเมตรคุณผู้ชมดูสิมันกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงผสมพันธุ์กันอยู่
นาทีเคยเห็นไหมงูสิงผสมพันธุ์ เนี่ยเนี่ยอยู่ที่บริเวณสนามสนามหญ้าเนี่ยมันอยู่ข้างศาลด้วยนะ ไม่เคยเลย
อยู่ที่สำนักงานประปาชาวบ้านหลายคนเชื่อว่ามันเป็นเห็ดมันหาดูยาก
เป็นเรื่องมงคลแล้วก็จะให้โชคกับคนที่เห็นบรรดาคนนิยมก็ไม่พลาด
โทรศัพท์ไปถือแล้วก็ถ่ายเขาบอกว่างานนี้มีเบิ้ลแน่นอน
มีเบิ้ลงูสองตัวมันกอดรัด วงกันไปวงกันมารัดกันไปแล้วกันมางานนี้มันมีเบิ้ล อ๋อ ดิฉันซื้อมาแล้วแล้วเรียกของดิฉันเบิ้ลด้วย จริงเหรอ
ผมก็ซื้อผมก็ซื้อเบิ้ลแล้วมันตรงกันกับข่าวนี้พอดีแต่ผมบอกไม่ได้ไง
นี่คุณผู้ชมถามมาว่าเลขพญาเต่างอยคืออะไรใจเย็นค่ะคุณผู้ชม
ดูใน Facebook Live เดี๋ยวเบรกโฆษณาก่อนดิฉันจะเข้าไปพิมพ์ให้ทั้งเพจไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐที

เดี๋ยวบอก เดี๋ยวพิมพ์ให้ อ้าวพักกัน